ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับครอบครัวของน้องนักศึกษาที่เสียชีวิต
จากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวานนี้นะฮะก็ไปกันห้าคนนะครับ
เสียชีวิตไปสองบาดเจ็บอีกสามไปงานเลี้ยงฉลองกันนะครับ
แล้วก็ไปเสียหลักชนต้นไม้ก่อนที่รถจะพุ่งตกลงไปในคูน้ำข้างทาง นะครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสองเมื่อวานนี้นะครับอ่า
เป็นอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักตกคูน้ำที่ริมถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางงาว
ขาเข้าเมืองลำปางนะฮะสภาพรถเนี่ยคือหงายท้องล้อชี้ฟ้านะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยกันลำเลียงผู้บาดเจ็บออกมาจากรถนะครับแล้วก็พบว่าเหตุการณ์นี้ในรถเนี่ยมากันห้าคน เสียชีวิตไปสองบาดเจ็บสามนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนางสาวชมัยพร
และนางสาวพระคินีสิงแก้วนะฮะส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยคือนางสาววันธนาถาวร
นางสาวธัญญาแก้วเสมอใจและนางสาวปณิดาลังกาวงทั้งหมดอายุยี่สิบสองปีนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งห้าคน
ขับรถไปเลี้ยงฉลองกันที่ตัวเมืองลำปางแล้วกำลังขับรถจะกลับหอพัก
ที่หมู่บ้านลำปางคูณนะฮะมีนางสาวชมัยพรที่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นคนขับ
มาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้สองต้น ก่อนที่จะพลิกคว่ำตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขาเนี่ยขับรถตามมาเห็นรถยนต์คันนี้ขับไปเร็วประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วอยู่อยู่ก็พุ่งลงข้างทางไปเลย ชนต้นไม้สองต้นแล้วก็ ลงคูน้ำไปเลย
นะครับก็มาช่วยกันแต่ก็เนี่ยแหละฮะตายสองเจ็บสาม
อย่างนางสาวพระคินีหรือว่าน้องทิพย์หนึ่งในผู้เสียชีวิต
ปรากฏว่าเธอก็ใกล้จะเรียนจบแล้วนะฮะ
ปักหมุดเอาไว้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลล้านนาเชียงใหม่นะครับ
เป็นภาพขณะไปร่วมงานรับปริญญาของคนรู้จัก
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะ
แล้วก็ไม่ได้มีเขาลางอะไรว่าจะมีเหตุการณ์น่าเศร้าแบบนี้เกิดขึ้น
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านในตำบลนิคมพัฒนาอำเภอเมืองลำปาง
สถานที่บำเพ็ญกุศลศพของนางสาวชมัยพรคนขับรถนะครับ
มีชาวบ้านในพื้นที่มาช่วยกันจัดแจงสิ่งของต่างเพื่อเตรียมพิธีทางศาสนา
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ลุงของผู้ตายนะครับชื่อว่านายสนิทคำลืออายุหกสิบห้าปี
บอกว่าหลานสาวก็เพิ่งได้ทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ที่แขวงการทางลำปาง
ทำงานแค่เดือนเศษเท่านั้น วันเกิดเหตุบอกทางบ้านว่าจะไปหาแฟนที่ลำพูน
กระทั่งตีห้ากว่าครอบครัวได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ ว่าหลานประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อ เพราะว่าคิดว่าหลานเนี่ยต้องไปอยู่กับแฟนที่ลำพูนสิ
แต่มาทราบภายหลังว่าอ้าวหลานไปงานเลี้ยงฉลองให้กับเพื่อน
เพื่อนคนที่เสียชีวิตด้วยกันนั่นแหละนะครับ
แล้วก็เพื่อนเนี่ยกำลังจะจบการศึกษาปริญญาตรีอีกไม่ถึงเดือน ก็เลยมาประสบอุบัติเหตุนะครับ
ตอนนี้ที่เป็นห่วงที่สุดลุงบอกว่าก็คือห่วงสภาพจิตใจของแม่ของหลาน
ก็คือนางสาวชมัยพรที่เสียชีวิตเนี่ยคือเมื่อเจ็ดแปดเดือนก่อนเนี่ย
พ่อของหลานก็คือนางสาวชมัยพรเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตนะ
เท่ากับว่าแม่เนี่ยเมื่อ๗๘เดือนก่อนเนี่ยสามีเพิ่งตาย
แล้วเมื่อวานนี้ลูกมาตายอีกห่างกันไม่กี่เดือนเองนะครับ
ก่อนที่หลานจะเสียชีวิตมีคนข้างบ้านบอกว่า
ฝันเห็นหลานสาวมายืนเรียกอยู่หน้าบ้านแต่พอออกไปดูไม่เห็นอะไรไม่เจออะไร
แล้วนี่แหละก็มารู้ข่าวอีกทีก็คือเสียชีวิต
เพราะมันมีรังสังหรณ์แต่มีคนข้างบ้านเนี่ย
คนที่มานอนที่เป็นเพื่อนของแม่นั่นนะ บอกว่า ผันผันว่าน้องเข้าบ้าน
น้องโดนอุบัติเหตุแล้วนะครับมันก็ให้มาได้ให้ก็ให้มาออกแล้วครับ
ส่วนนางอ่อนศรีพุทธวงศ์นะครับที่เมื่อเจ็ดแปดเดือนก่อนก็เพิ่งเสียสามี
ค่ะ เมื่อวานนี้ลูกสาวประสบอุบัติเหตุรถยนต์เสียชีวิตอีกนะครับ
บอกว่าทั้งหมดในรถเนี่ยนะที่ไปด้วยกันเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน
ตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่ที่อาชีวศึกษาลำปาง
พอจบปวสอก็แยกย้ายกันไปส่วนใหญ่ก็ทำงานไม่ได้เรียนต่อ
ลูกสาวนางสาวชมัยพรนั้นเป็นคนดีตั้งใจทำงานไม่เคยทะเลถลาย
งานแล้วจะกลับบ้านวันเกิดเหตุลูกก็ไม่ได้บอกนะ
ว่าจะไปกินเลี้ยงกับเพื่อน บอกแค่ว่าจะแวะไปหาแฟนที่ลำพูน
ก็ไม่คิดว่าลูกจะมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นณขณะนั้นนะครับ
ก็ต้องรอเพื่อนที่มาด้วยกันอีกสามคนที่บาดเจ็บนะ
ตำรวจบอกว่าต้องรอการสอบปากคำกันอย่างละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือแน่นอนว่ามันเป็นความสูญเสียนะคุณเข็มมาสอน
แต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้น้องทุกคน
โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในช่วงของวัยรุ่นหรือว่าจะไม่วัยรุ่นก็แล้วแต่เนี่ย
คือไปไหนเนี่ยต้องบอกกันนะ ค่ะ โดยเฉพาะลูกเนี่ยไปไหนต้องบอกพ่อกับแม่นะ
เพราะว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่ว่าพ่อกับแม่จ้ำจี้จ้ำชัยไปไหนทำไมไม่ออก
แต่ถึงเวลามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหมันช่วยกันไม่ทัน
มันทำใจกันไม่ได้นะ ใช่เพราะว่ามันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตจริงจริงนะ
อย่างอุบัติเหตุหรือว่าทุกวินาทีมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอจริง
คือรู้อีกทีอ้าวลูกลูกคุณตายแล้วอย่างนี้มันทำใจไม่ทันนะนะคะ